ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่า
ด้วยมวยคู่ที่สามกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟโต
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเชียงคำสตึกนะครับ

ชกมาแล้ว เก้าสิบสอง ไฟล์ชนะ เจ็ดสิบเอ็ด ไฟล์
เสมอ หก ไฟล์ และแพ้ สิบห้า ไฟล์

ราวน์
หนุ่มสตึกชัยโรธสวิ
จากจังหวัดบุรีรัม
จากจังหวัดบุรีรัม
มาถึงนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ

เจ้าของฉายาจอมยุทธมนุษย์กบนะครับ

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ไฟต์ชนะ สี่สิบสอง ไฟต์แพ้ ยี่สิบเก้า ไฟต์ครับ Fighting out of the red corner, he is
Together and welcome ยอดราชันเกียรตินาวี เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการ
อีกไม่กี่วินาทีก็จะครบสามยกเป็นที่เรียบร้อย
ก็ไม่ครบสักคู่เลยครับที่ผ่านมา
ที่สำคัญสองคู่เราแจกไปแล้ว สี่หมื่น บาท
โอ้นี่แค่สองคู่นะครับพี่อ้นแล้วยังเหลืออีกสี่คู่ทำไง

ไม่มีปัญหาครับเราพร้อมแจกและที่สำคัญครับ
เมื่อสักครู่นี้เจ้าซุปเปอร์เบียร์สวัชระยิมเนี่ยแตก
เดี๋ยวไปเย็บครับไปเย็บมาแล้วรวมผลการเย็บมา
ได้กี่เข็มเราแจกเข็มละ หนึ่งพัน บาท
แบ่งคนละครึ่งครับ
คนละครึ่งคนที่กระทำแล้วก็ผู้ที่ถูกกระทำ
ได้ทั้งสองคนครับ ปกติที่อื่นนี่เขาจะให้แต่ คนที่โดนกระทำ เมื่อกี้คนแตกอ่า

ให้ทั้งคู่คนละครึ่งครับ เข็ม ละหนึ่งพัน บาทเอาละครับเดิน ทางมาถึง
แล้วยืนยันจากดรตั้นนะครับกฤษชานนท์หอทองคำ
แจกทุกคู่แน่นอนไม่ต้องห่วง เอาละครับ
มาถึงคู่ที่สามของรายการการันตีได้เลยครับ
ชัยโรจน์เซอร์วิสปัจจุบันวัยสามสิบหกปีแล้วนะครับ

จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ มา
ต้องบอกว่าสองฟอร์มล่าสุดนี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับ

ยอดราชันเกียรตินาวีครับจอมยุทธมนุษย์กบ
ได้รับฉายานี้เพราะว่าเป็นหน่วยซิลครับ
ปัจจุบันรับราชการเป็นทหารเรือ
นายราชันเลยไทยส่งครับจากบัวใหญ่นครราชสีมา
ฟอร์มหลังครับชนะสองเสมอหนึ่งครับ
เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครั้งที่ผ่านมาเสมอกันมาครับ

อืมเสมอแบบคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
นี่ครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้หนุ่มสตึกนั่นก็คือ
หัวหน้าคณะนะครับคุณชัยโรจน์เซอร์วิสครับ

ทุกครั้งที่ต่อยที่อื่นนี่ต้องบอกว่าเดินทางไกล
วันนี้ต่อยในกรุงเทพนี่มาถอดมงคลให้ กับตัว ตัวเองเลยครับ

เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มนั่นเอง
ยอดราชันจอมยุทธมนุษย์กบนั้นต้องบอกว่า
ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแล้วครับฉายานี้

คือวงในที่เหนียวแน่นครับดูครับแทงด้วยเขาขวา
ไฟที่ผ่านมาข้องคาใจครับ
ไม่รู้ว่าเสมอกันได้อย่างไรขออีกทีครับ
หนุ่มสตึกนั้นปัจจุบันนี้
ภรรยานั้นตั้งครัน
ต้องบอกว่าใกล้จะมีลูกแล้วนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าต่อยเพื่ออนาคตของลูกเลยครับ
กระแทกด้วยขวาแล้วเติมด้วยซ้ายอืมแล้วแข้งขวาตามมาอีกทีครับ
วัยสามสิบหกกันหลัดแต่ยังแจ๋วครับ

ยอดราชันก็ไม่หนีแล้วครับหนุ่มสตึกพยายามจะเบียดเข้ามา
โอ้ดูรูปร่างของทั้งคู่ครับ
เนื้อตัวนี่ไร้ไขมันครับ
พยายามจะเข้าใน เสียบด้วยเข่าขวา
แล้วตั้งกำแพงคาไว้ครับทางด้านหนุ่มสตึก
หนุ่มสตึกนั้นวงในแล้วครับ
เป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งในขณะที่ยอดราชันนั้นเป็นมวยขวางหน้าดี
ตั้งชื่อตามบ้านเกิดตัวเองเลยครับหนุ่มสตึก

ต้นนี้จัดจ้านกว่าครับทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างยอดราชัน
แข้งขวามาเกี่ยวได้หนุ่มสตึกคืนไม่ได้ครับแต่กระโดดเข่าลอยยัดเข้ามา
โอ้แล้วนี่ครับขยับมาตีได้ทุกท่าแล้วครับหนุ่มสตึก
ดูครับพยายามจะเบียดเข้ามายอดราชันนั้นมีศอกรบกวน
สตึกเบียดยอดราชันวางซ้ายยังวืดครับ
วางแข้งขวาแล้วล็อกในพยายามจะล็อกในครับหนุ่มสตึกเจอ
ยอดราชันนั้นกดคอเลยครับ ตีได้ทุกท่าครับทั้งคู่
เขี่ยล่างแล้ววางด้วยแข้งซ้ายอะแข้งขวาครับหนุ่มสตึกคืนด้วยเข่า
ปิด มาเดี๋ยวจะฟันด้วยศอกดูครับชวัดเฉวียนจริงๆครับ โอ้

ขวางแล้วเสียบด้วยเขาขวาของหนุ่มสตึกนั้นต้องบอกว่าอันตรายครับ
หนุ่มสตึกล็อกในพยายามจะหมุนเหลี่ยมยังตีไม่ถนัดครับ
ขยับเข้ามาเสียบด้วยเขาขวา

งัดศอกมาช่วยแต่หนุ่มสตึก

พยายามจะไล่แขนครับดูครับ

กลับมาติดตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับ

เกี่ยวแล้วคืนครับจังหวะนี้ดึงหลบทันครับ

โอ้แล้วจังหวะสวนด้วยศอกของ
ยอดราชันนี่ก็อันตรายเหมือนกันครับ

อย่างที่เรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่า

ยืนระยะปลายๆครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน

ขอครับ
ครับ

ทางด้านยอดราชัน
พยายามจะล็อกในพยายามจะกดแขน
ยอดราชันพยายามจะสวนด้วยศอก

หนุ่มสตึกล็อกในล็อกในแล้วตี

พยายามจะสับศอกดักการเดิน

ใกล้ๆนี่แก จังหวะไล่แขนแกฟันด้วยศอก ต้องบอกว่าอันตรายจริงๆครับหนุ่มสตึก

ที่ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยดีครับ

ไม่เป็นรองนักชกรุ่นน้องในวัย ยี่สิบหก ปีเลย
สามสิบหกนี่ต้องบอกว่าสามสิบหกยังแข็งแรงแข็งแกร่งครับหนุ่มสตึกดูครับ
เบียดเข้ามาแล้วตี
สิ่งของมึนเมาเนี่ยไม่ยุ่งเลยครับทางด้านหนุ่มสตึก

ก็เสียบ สถานการณ์ดูครับ
โมเมนตัมนี่ค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีครับเดินอู้

ตีซ้าย โอ้แกตีได้ทุกท่าจริงๆครับ
ทั้งทั้งที่ยอดราชันนั้นอยู่บน

แขนอย่าอ่อนนะครับแขนอ่อนเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยแน่ครับ
มวยเข่านี่แขนต้องแข็งแรงครับ
ยังจะตบออกซ้ายไล่แขน
แทงซ้าย เข่าลอย

พยายามจะใช้ลูกหมุนตีครับทางด้านยอดราชัน
โอ้โหเอาละครับจังหวะเร่งจังหวะเรา
คนละดอกคนละทีมันเหลือเกินครับ
โอ้โหแบบนี้แฟนมวยทั้งประเทศจะไม่ติดได้ยังไงครับ
โอ้โห นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ขยับแล้วเสียบขวา อ่าหนุ่มสตึก
โอ้หลุนหลวมไม่ได้ครับเจอเข่าซ้ายของยอดราชัน

โอ้โหนี่ครับความเก่าครับจังหวะสุดท้ายแทงและคาครับ

ยอดราชันสลับแทงซ้าย
เสียบคืนครับโอ้แล้วตบด้วยศอกเติมด้วยซ้าย
โอ้ดูครับบรรยายแทบไม่ทันครับอาวุธของทั้งคู่
เอาละครับมีศอกสลับขยับมาหนุ่มสตึกเบียดเข้าไปเสียบซ้าย
ยอดราชันแทงด้วยขวาแทงด้วยขวา
จังหวะสุดท้ายเป็นหนุ่มสตึกครับตีแปะเอาเหลี่ยมเอาทรง
โอ้โหนี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนของหนุ่มสตึก

โอ้ตีซ้าย ยอดราชันพยายามจะลากมาครับ
ลากมาแล้วเสียบหมดยกที่สองครับ มันจริงๆครับ

เหนื่อยแทนทั้งคู่จริงๆครับ
โอ้โหคู่นี้ชกกันกี่ทีก็สนุกครับ

มันสนุกดุเดือดทุกทุกยกทุกวินาทีครับ
ดูไม่ออกเลยครับนี่ครับจังหวะขวางของยอดราชันแล้วเสียบ
แต่หนุ่มสตึกนั้นแกตีได้ทุกท่าแล้วครับ
ใส่ลูกขยัน มาต้องบอกว่ามีดีกันคนละอย่างครับ

ในขณะที่หนุ่มสตึกนั้นได้ลูกขยันครับ

ครบเครื่องเลยครับอาวุธทันกันเลยครับคู่นี้ เอาละครับ
สองคู่ที่ผ่านมาเดินทางมาหยุดเพียงแค่ยกนี้

เดี๋ยวดูคู่นี้ครับจะครบสามยกหรือไม่ครับ

แล้วผลจะเสมอกันอีกหรือเปล่าครับ

ยอดราชันพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายและตั้งกำแพงคา

นี่ครับพยายามจะ

ไม่ หนีสลับแทงซ้าย

ดูครับพยายามจะขวางแล้วเสียบหนุ่มสตึกล็อกใน

โอ้ยเอาละครับแม่
เหลี่ยมของนักชกรุ่นน้องบ้างครับ
คุณโตโต้เดินเข้าไปเจอขวางหน้าเสียบซ้าย
กดมาแทงขวาหนุ่มสตึกยัดคืน ดูครับรูปเกมส่วนใหญ่เป็นการคลุกวงในครับ สงครามเข่าครับ แทงและคาของหนุ่มสตึก

โอ้พยายามจะเสียบซ้ายเสียบขวา
อ่าแล้วครับเจอเหลี่ยมของยอดราชันเข้าไป
หนุ่มสตึกล็อกในพยายามจะเน้นที่ศอก

โอ้โหดูครับคนละดอกคนละทีเลยครับ

เสียบซ้ายหนุ่มสตึกตีขวา

ยอดราชันจะคึกคักกว่าครับ

ครับโอ้ย เอาละครับเจอเข่าขวาของหนุ่มสตึกหนุ่มสตึก
เบียดเข้ามา ยอดราชันตีหนุ่มสตึกตี ตี ตี โอ้ย
โอ้ตีแต่ละลูกนี่มาพร้อมเสียงเชียร์ครับ
ตบออกมายอดราชันลูดแทงซ้าย

ตีซ้ายอีกทีแทงซ้าย
หนุ่มสตึกพยายามจะฟันด้วยศอกแล้วแทงขวา
โอ้ยอดราชันดันเข้ามุมแต่ยังทำอะไรไม่ถนัดครับ
ยอดราชันเบียดเข้ามาหนุ่มสตึกล็อกในตี
โอ้ดูครับคนละดอกคนละที
ลูกลูกสดของทางด้านยอดราชันครับ
ยังเดินเบียดนักชกรุ่นพี่อยู่ครับ
โอ้ต่อยได้มันจริงครับวันนี้ยอดราชันก็ไม่มีหนีครับหนุ่ม
ศึกเบียดเข้ามายอดราชันพยายามจะเสียบหนุ่มสตึก
ตีขวาตีขวาตีขวา
โอ้ยดันเข้าเชือกแล้วเสียบเลยครับโอ้ย
โอ้แล้วนี่ครับ ไปเสียเหลี่ยมเสียทรงครับ
ก้มไปให้ทางด้านยอดราชันนี่กดแทง
มาครับยังเหลือยังมีเวลา
ในช่วงปลายยกสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ

ยามจะโต้ครับ ยอดราชันเบียดเข้ามาหนุ่มส

เสียบขวาเสียบขวา เสียบขวา
โอ้ยมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
ครับครบสามยกล้มเมื่อคู่นี้
จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือไม่ครับ น่าติดตามครับ
ครบสามยกสักทีครับ โอ้โหสนุกจริงๆครับ
หวดด้วยซ้ายเบิ้ลเข้าใส่ครับ และขวาง ขวางแล้วเลือกครับ
ทางด้านยอดราชัน ดูจังหวะหนุ่มสตึกพยายามจะกดล็อกใน
แต่เจอเหลี่ยมครับเสียหลัก ล้มขมำไปครับ
แล้วจังหวะกดคอแล้วตีครับ ยอดราชัน แกทำได้ดีครับ
ลูกขวางหน้าวันนี้แล้วเข็นเข้าเชือกเสียบเลยครับ
โอ้แล้วนี่ครับจังหวะเสียหลักเสียเหลี่ยม เอาละครับ
ส่งตรงไปบนเวทีอีกครั้งครับ คุณผู้ชมครับชกกันได้สมศักดิ์ศรีขนาดนี้
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
Time for Find the Prize. สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน Super Fighter for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน มุมแดง
และมุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์

และรักษาต่อไปเป็น

ยอดราชันเกียรตินาวี
ชกกันมันแบบนี้ครับรับไปเลยรับ
ไปเลยนะครับคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
นี่แหละครับคือความมันของรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์